โอ้โหบรรยากาศยิ่งใหญ่นะพี่ชัยนะแชมป์สรุปว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์
แต่ความมันยังไม่หมดเท่านี้นะครับส่วนบนเวทีเป็นมวยแห่งอนาคตว่ากันอย่างนั้น

ครับ มวยคู่ที่ห้าของเรานะครับ ฝ่ายแดงครับ
หยกเมืองไทยเพชรสี่หมื่นชื่อณัฐวัฒน์สุจิงทงอายุ สิบห้า ปีเป็นชาวจังหวัดกระบี่ครับ
ชกมาแล้ว ห้าสิบเก้า ครั้งชนะ สี่สิบสี่ แพ้ สิบห้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนบิ๊กแบงค์ธงเขียวรีสอร์ทที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับแอร์บัสอาร์แอร์ไลน์ชื่อพีรพัฒน์งามศิลปากร
อายุ สิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดกรุงเทพมหานคร
ชกมาแล้ว สามสิบเจ็ด ครั้ง ชนะ ยี่สิบแปด แพ้ เก้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนรุ่งเพชรสอบุญเที่ยงที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
โอ้โหรูปร่างพอฟัดพอเหวี่ยงนะครับมวยเยาวชนทั้งคู่อ้าวติดตามยกที่หนึ่งครับ
ปอนด์ท่านผู้ชมครับไทยรัฐทำการถ่ายทอดสดจนถึงสี่โมงเย็นนะครับ
มาดูโครงสร้างของมวยคู่นี้แล้วผมว่าเป็นคู่ที่น่ารักอีกคู่หนึ่งนะ
เด็กที่จะขึ้นมามีอนาคตต่อยเงินแสนมันต้องผ่านจากอย่างนี้ก่อน
ปอนด์มาก่อนเลยนะ เล็กๆแบบนี้หน้าตาน่ารักทั้งคู่เลยอ่า นี่
ฝ่ายแดงนี่ของวิทยาเพชรสี่หมื่นนะฝ่ายน้ำเงินก็ของวิชัยราชานนท์
ชื่อแอร์บัสเลยวันนี้ ไม่ได้บอก ใช้ได้เลยมีหันล่างด้วย คือค่ายมวย ทั้งคู่
ท่านผู้ชมครับคอวอเล็กบอลอย่าลืมติดตามชมนะครับ
ร่วมเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยถ่ายทอดสดจากประเทศไต้หวันระหว่าง เก้าถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
แฟนบอลยูโรห้ามพลาดนะครับลุ้นรับลูกฟุตบอลโบเชอร์สองรางวัล
ร่วมลุ้นแบบง่ายครับเพียงเข้าไปอ่านข่าวฟุตบอลยูโรที่คุณชื่นชอบ
อย่าลืมตั้งเป็นค่าสาธารณะครับแชร์ได้ไม่จำกัดจำนวน
เริ่มตั้งไม่จำไม่จำกัดจำนวนครั้งครับเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงสิบห้ากรกฎาคมนะครับ
กีฬาเด็ดสังเวียนเดือดวันแชมเป็นชิปทุกคืนวันเสาร์สี่ถึงห้าทุ่ม
สามสิบสอง นี่เป็นความน่ารักของเด็กรุ่นใหม่นะครับคุณผู้ชม
มวยคู่ที่ห้าวันนี้ ถ่ายทอดกันจนจบการแข่งขันนะครับ
ติดตามได้หนึ่งร้อยห้าปอนด์
เด็กเล็กฟอร์มการชกสดใส

บอกเด็กรุ่นใหม่น่ารักเด็กรุ่นเก่าเมื่อสักครู่ก็น่ารักนะ

ไม่ปะทะถ้าไม่จำเป็นมวยเก๋าอย่างนี้ครับ
คือเร่งไอ้รุ่นน้องเร่งเร่งจนตัวเองหมดนะ

พอหยุดนิดเดียวก็แม่รุ่นพี่เก๋ากว่าเยอะ
คู่นี้เหลี่ยมใช้ได้เลยท่านผู้ชมสวยงามเลย
รูปร่างหน้าตาน่ารักทั้งคู่เลย

แดงหยกเมืองไทยเพชรสี่หมื่นน้ำเงินแอร์บัส

นี่ช่วงปลายยกแรก
ถ่ายจนจบการแข่งขันนะครับคุณผู้ชม

ยกเมืองไทยแม่ชื่อดีเหลือเกินนะ
ของวิทยานี่เขามีแต่ประเภทพวกหยกทั้งสิ้นเลยนะ
ยกวิทยายกเมืองไทยโอ้โหหลายหยกเหลือเกิน

ผิวจะผิวสีแน่เป็นหลัก อืม

สิบห้าก็ต้องหยกไทยนะ หมดยกที่หนึ่ง
ครับมวยคู่ที่ห้าเราเนี่ยก็ผ่านมาแล้วครับ

โอ้โห ต่อยหมัดซ้ายเขาแล้ว
ต่อยหมัดซ้ายเข้าไปเต็มหน้าเลย
ทางด้านครับทางด้านแอร์บัสนี่

ขึ้นมาแล้วก็ใส่กันเลย หวังที่จะเป็นมวยเงินห
หมื่นเงินแสนในอนาคตเพราะฉะนั้นต้องใส่กันให้เต็มที่

ชกต้องชกให้สนุกอาวุธนี่ต้องออกให้ตลอด

ให้อะไรให้ตอบนิสัยดีทั้งคู่ว่าอย่างนั้นเถอะ

แอร์บัสรับรับแล้วโต้ด้วยซ้าย
ต้องต้องลุ้นกันไปแล้วครับคุณผู้ชม

อาวุธดูหลากหลายกว่านะครับหยกเมืองไทยแดง

น้ำเงินนี่รอโต้จังหวะสอง

เสียจังหวะไปนิดนึงเทพไปยืนอยู่ที่มุมน้ำเงิน
แล้วเนี่ยอันตรายจริงนะน้ำเงินเนี่ย

คือหนึ่งในทีมงานของวันทรงชัยนะ
คือแกจะเห็นว่ามวยตัวไหนเป็นรองเนี่ย

ไปให้กำลังใจเด็กไว้อย่างนั้นเถอะ ใช่

อาวุธดูหนักกว่าเลย
ลูกชายวิทยาเพชรสี่หมื่นมาคุมทีมเองเลยนะ รับ

เกินนี่เจอเจอ
เจอแข้งมากเจอโอ เต็มเต็มเลยขวา เปี้ยงเดียวหมัดนี้ หลายเก๋งเลย นี่ไง้ นี่ อาวุธหนักจริงเออแถวบ้านบอกหนักจริงไรจริงเลยแบบนี้ เรียบร้อย เลยยกสอง เต็ม เต็ม เลยจุด โฟกัสเรียบร้อยครับ ชนะทีเคโอไปในยกที่สองนะครับ
หยกเมืองไทยเพชรสี่หมื่น
ยกแรกนั้นก็รับอาวุธไปเยอะเลยนะครับ

โดนเต็มๆ เลยดูภาพ ช้าเนี่ย เปี้ยง นี่ไงเต็ม ดิ

จุดโฟกัสเรียบร้อยเลยนะครับ
หมัดแบบนี้ไม่ต้องหนักถ้าเข้าโฟกัสเนี่ยเมื่อไหร่ก็หล่นนะ